ติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของแผนที่จะหยุดชดเชยวันสงกรานต์ที่เราไม่ได้หยุดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ผ่อนคลายกิจการในเฟสที่สี่แล้วนะคะ

ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงในหลายประเภท
เช่นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนทั้งโรงเรียนไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคน
และสามารถขายและนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้
ตั้งแต่จันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้
แต่ยังไม่อนุญาตให้มีการเปิดกิจการประเภท
ผับบาคาราโอเกะและอาบอบนวด
นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบหลักการ
ในการเปิดประเทศเพื่อท่องเที่ยวอย่างจำกัด

สำหรับประเทศที่ป้องกันการติดเชื้ออย่างดี
อาทิบางเมืองของจีน สิงคโปร์ และนิวซีแลนด์
โดยให้กรรมการชุดย่อยจัดทำรายละเอียด
เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับทุกฝ่าย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเชื่อว่าหลังจากผ่อนคลายมาตรการระยะที่สี่ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วประชาชนจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะรัฐบาลไม่สามารถหาเงินมาดูแลประชาชนได้ตลอดไป จึงต้องให้กิจการ
เปิดได้ตามปกติแต่ต้องระมัดระวัง

ด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ส่วนข้อเสนอเดิมของกระทรวงวัฒนธรรม
ที่ต้องการให้หยุดชดเชยวันสงกราน

เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนั้น

เบื้องต้นจะพับแผนดังกล่าวออกไปก่อน
โดยจะพิจารณาทยอยใช้คืนวันหยุด

เพื่อไม่ให้หยุดยาวพร้อมกันหกวัน

ไทยรัฐทีวีรายงาน